ทางฝั่งของคนบันเทิงนะครับอย่างคุณเอสุภาชัย
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย
แล้วก็ไปร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

บริเวณกรุงลอนดอนของอังกฤษนะครับ
โดยไปร่วมกันกับคนไทยจำนวนมากครับ
ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเสียงดังกึกก้องบริเวณที่จัดพิธีครับ

ถือว่าสร้างความประทับใจให้กับบรรดาแฟนคลับไม่น้อยนะครับ
โดยเฉพาะของผู้จัดการดาราชื่อดังอย่างคุณเอสุภชัยครับ
เจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปยังอังกฤษ และมีโอกาสร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
กับคนไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมกับบรรยายข้อความใต้ภาพว่า
มีแต่เสียงร้องไห้มีแต่หยาดน้ำตาจากความจงรักภักดี
ฉันเกิดในสมัยรัชกาลที่ เก้า ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป ทำ
คอมเมนต์ชื่นชมแสดงความจงรัก แสดงความชื่นชมกับ กิจกรรม
ในครั้งนี้นะครับที่ทุกคนได้ร่วมแสดงความจงรักภักดี
แด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ